คุณผู้ชมครับล่าสุดมีคำเตือนนะครับใครช็อปออนไลน์ต้องระวังอาจได้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานครับ
ล่าสุดมีการนำกำลังบุกเข้าไปทลายโกดังสินค้าเถื่อนได้สินค้าของกลางที่เป็นของเถื่อนมากกว่า สองหมื่นสามพัน ชิ้นด้วยกันครับ
ทางด้านของนายบรรจงสุกรีธาเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอบอกนะครับว่า
ได้มีการประสานความร่วมมือกันกับทางด้านของ ดี เอส ไอ กสทช และก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เข้าไปตรวจสอบกระดังเก็บสินค้าย่านบางขุนเทียนและกระทุ่มแบนไปพบสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน
มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่าสามสิบรายการรวมแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน ชิ้นทีเดียวครับ
มูลค่าประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทยึดอายัดเอาไว้แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย
สินค้าที่พบส่วนใหญ่เป็นเรื่องของหม้อหุงข้าวใดเป่าผมที่ม้วนผมที่หนีบผมหลอดไฟ
พาวเวอร์แบงค์เตาอบก็มีหม้ออบลมร้อนก็มีและโคมไฟต่าง
ทุกอย่างไม่มีเครื่องหมายแสดงมาตรฐานและไม่มีการแสดงชื่อผู้รับใบอนุญาตด้วยครับ
ตรวจสอบผู้ประกอบการทั้งสองรายทั้งสองจุดก็มีความผิดตามพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ต้องระวังโทษกรณีที่มีไว้เพื่อจำหน่ายสินค้าไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งสองราย
แล้วก็เรื่องของข้อหานำเข้าสินค้าที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองล้านบาท

ก็ฝากเตือนคุณผู้ชมนะครับประชาชนนะครับ
ถ้าจะไปซื้อสินค้าตามตลาดหรือสั่งออนไลน์
ตรวจสอบซิว่ามีเครื่องหมายถูกต้องตามมาตรฐานมอกรหรือไม่
สามารถสแกนดูได้นะฮะหากไม่มีก็อย่าซื้อเพราะอาจจะใช้แล้วเป็นอันตรายก็ได้
เพราะไม่มีมาตรฐานบางคนใช้แล้วเนี่ยบางคนก็ถึงขั้นกับเสียชีวิตก็มี
คุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอาออกมาเตือนกันนะครับ
แล้วก็เรื่องล่าสุดเลยเรื่องของดอกเบี้ยใครที่จะกู้บ้านต้องระวัง
เพราะล่าสุดแล้วเนี่ยทางด้านของกนง.มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุด
เป็นช่วงของดอกเบี้ยขาขึ้นก็เป็นภาระของประชาชน
ในเรื่องของการกู้สินเชื่อซื้อบ้านด้วยนะครับ